ผมพูดถึงทีมเรือที่เป็นตัวแทนของทีมไทยนะครับก็เป็นนามทีมชาตินะครับ
พรุ่งนี้นะครับมีสองทีมด้วยกันสามารถผ่านเข้าสู่รอบสองได้แล้วนะครับ
ติดตามกันหน่อยนะครับว่าทีมนี้มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็มีฝีไม้ลายมือ
พอที่จะประสบความสำเร็จได้ไหมนะครับติดตามข้อมูลได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ไฮไลท์สำคัญของงานสุดยอดเรือสยาม สองพัน
คือการแข่งขันเรือประเพณีนานาชาติแห่งเดียวในโลก
กับการเอาหัวเรือหงมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขัน

เข้าแข่งขันถึง สิบหก ทีมจาก สิบ ชาติด้วยกัน
ส่วนไทยได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการนี้ สอง ทีม
เกิดจากการรวมทีมของฝีพายเรือมังกรนานาชาติ
กวาดแชมป์หลายรายการทั่วทุกมุมโลก
โดยเฉพาะล่าสุดในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ฝีภายในทีมชุดนี้หกคน
เดินทางไปคว้าแชมป์โลกที่ประเทศแคนาดาได้สำเร็จ
ฝีภายทั้งหมดเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง

อย่างไรก็ตามอุปสรรคสำคัญสำหรับการแข่งขัน

ก็คือกระแสน้ำเจ้าพระยาที่ค่อนข้างแรง

รับมือกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งอีกเก้าชาติ
ความยากของสนามนี้ก็คือเรื่องน้ำอย่างเดียวครับ
เพราะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีคลื่นเยอะกว่าสนามที่เคยไปแข่งมา

เทคนิคแล้วก็ความคุ้นเคยกับแม่น้ำนะครับ
เพราะว่าต้องใช้การ balance เรือเยอะกว่าอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นถ้า balance เรือไม่ดีก็มีโอกาสคว่ำได้ครับ
ทำให้รูปแบบในการพายหรือทักษะที่เคยเก่งอยู่แล้ว
จะทำให้เพี้ยนไปจากเดิมประมาณนี้ครับ
ส่วนตำแหน่งที่มีความสำคัญไม่แพ้ฝีพาย
ก็คือผู้ให้จังหวะที่จะมีหน้าที่ดูจังหวะของฝีพาย
พร้อมส่งสัญญาณให้ฝีพายทราบว่าพายถูกจังหวะหรือไม่
รวมถึงวางแทคติกแข่งขันกับทีมอื่น
ดังนั้นผู้ให้จังหวะต้องมีทักษะการแก้ปัญหา
และได้รับการฝึกฝนไม่แพ้กับฝีพายและนายท้ายเรือ
สมมติว่าสิบคนพายหนึ่งคนเหนื่อยมากเลย

คนที่หลุดไปนะครับจะกลับมาเข้าจังหวะกลองเหมือนเดิม

ออกตัวเท่านี้เดินทางเท่านี้และเวลาปิดเข้าเส้นเท่านี้ครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมเป็นทีมระดับเยาวชน
จากโรงเรียนตรอนตรีศิลป์จังหวัดอุตรดิษฐ์

นามทีมไทยแลนด์สวอนโบ๊ท
แม้ประสบการณ์บนเวทีแข่งขันอาจเป็นรองทีมอื่น

หลังคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันกีฬาแห่งชาติล่าสุด
ในประเภทเรือมังกร หนึ่งพัน เมตร
นอกจากนี้วิถีชีวิตกว่าครึ่งของฝีพาย

ไทยแลนด์บีจึงเป็นอีกหนึ่งความหวังอย่างปฏิเสธไม่ได้

เด็กเราสามร้อยห้าวันนี้เราน้อยวันที่เราจะขาดซ้อม
เพราะฉะนั้นเราเตรียมตัวตลอดเวลานะครับสำหรับทีมตอนสิน
เพราะว่าทีมเราเป็นทีมโรงเรียนมัธยมครับ

แล้วก็ ภารกิจหลักของเราหรือว่าวิสัยทัศน์โรงเรียนเรา
แล้วก็อัตลักษณ์เรือเราก็คือนักกีฬาเรือพายครับ

ร่วมส่งแรงเชียร์ให้ตัวแทนไทยทั้งสองทีม
เพื่อเป็นบันไดก้าวสู่เบอร์หนึ่งของโลก
สำหรับการแข่งขันเรือนานาชาติในอนาคตต่อไป